ซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ
ก็จะเผยแพร่รายงานสถานการณ์การค้ามนุษย
ซึ่งปีที่แล้วประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเทียร์สาม
แต่ระหว่างการลุ้นถึงผลการจัดอันดับในปีนี้ล่าสุดนะครับ
มาเป็นเทียร์สามในปีนี้ครับ
ก่อนที่จะมีการเผยแพร่รายงานฉบับนี้อย่างเป็นทางการในวันพฤหัสบดีนะครับ
ซึ่งตามกฎจะต้องมีการปรับสถานะขึ้นหรือว่าลง
เป็นปัจจัยที่ถูกจับตามองอย่างมาก ขณะเดียวกันยังถูกพูดถึงปัญหาชาวมุสลิมโรฮิงญา ซึ่งเป็นประเด็นหลักที่ทำให้พม่าถูกจัดอยู่ใน Tier สอง Watch List เมื่อปีที่แล้วด้วย สำหรับรายงานสถานการณ์การค้า
ของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเป็นรายงานที่เผยแพร่ทุกปี
แล้วก็จะมีผลต่อการพิจารณาความช่วยเหลือจากสหรัฐ
แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประธานาธิบดีสหรัฐ
ซึ่งมีสิทธิ์ยกเว้นมาตรการระงับการช่วยเหลือได้
โดยประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วถูกจัดให้สถานการณ์การค้ามนุษย์
อยู่ในระดับเทียร์สามจากปัญหาการค้ามนุษย์ในหมู่แรงงานข้ามชาติ
ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในอุตสาหกรรมประมงครับ